พูดถึงเรื่องสภาพอากาศก็อยากชวนคุยคุณผู้ชมไปเลย
เรื่องของสภาพภัยแรงด้วย
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานหลายจังหวัดนะคะ

อย่างที่อ่างเก็บน้ำหมานสถานที่คลายร้อนชื่อดังของคนที่จังหวัดเลย

จะมีนักท่องเที่ยวตามปกติแล้วไปเที่ยวอยู่ประมาณพันคนต่อวัน
ปีนี้เขาบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงไปหลายเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะว่าพอไปเที่ยวแล้วปรากฏว่าน้ำในอ่างเนี่ยมันแห้งแบบไม่มีน้ำเลยเนี่ยนะคะ

ตอนนี้ชาวบ้านต้องไปซื้อน้ำอุปโภคบริโภคกันแล้ว
เพราะว่าแหล่งน้ำผิวดินไม่พอจะนำมาผลิตเป็นน้ำปลาปลาได้ค่ะ
สำหรับปัญหาความแห้งแรงที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาลสิน
ตอนนี้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้านทั้งสิบแปดอำเภอนะคะ
โดยเฉพาะน้ำที่ต้องใช้อุปโภคบริโภคตอนนี้เริ่มไม่เพียงพอ
ต่อความต้องการของชาวบ้านเพราะว่าแหล่งน้ำผิวดินแห้งขอดเกือบทั้งหมดเลย
ชาวบ้านเลยต้องเสียเงินซื้อน้ำมากักตุนไว้ใช้ช่วงนี้ค่ะ
ซึ่งก็ยังพบชาวบ้านในเขตตำบลยอดแกงอำเภอนามนได้รับผลกระทบจากความแห้งแล้ง
น้ำที่ชาวบ้านเก็บไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคไม่เพียงพอแล้ว
ชาวบ้านต้องโทรเรียกเนี่ยแหละค่ะมีพ่อค้าน้ำนำน้ำมาส่งให้
ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยว
คาดว่าปีนี้แห้งแล้งจะรุนแรงและยาวนานกว่าทุกปีด้วยนะคะ ค่ะ
เช่นเดียวกับที่เลยอ่างเก็บน้ำหมานตอนบนเนี่ยจากความลึกประมาณสามสิบเมตร
เขาบอกตอนนี้เหลือไม่ถึงสามเมตรแล้ว
ประกอบกับลมก็พัดแรงนะคะทำให้อากาศร้อนมาก
ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวทางน้ำ
ร้านอาหารเนี่ยที่ไปเปิดอยู่ให้บริการล่องแพรที่ห้วยกระทิง
นักท่องเที่ยวลดลงมากถึงร้อยละห้าสิบแตกต่างกับทุกๆปีเลยนะคะ
เขาบอกว่าปกติแล้วทุกปีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยววันละประมาณพันคน
โดยเฉพาะเนี่ยเดือนมีนาถึงเมษาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะ

นอกจากนี้ความแห้งแล้งยังกระทบต่อการเกษตรรอบอ่างเก็บน้ำ
ไม่สามารถปลูกพืชผลทางการเกษตรได้
เพราะว่าน้ำในลำห้วยแห้งขอดในรอบ ยี่สิบ ปีค่ะ
ทีนี้ถ้าไปดูข้อมูลด้านปริมาณน้ำฝนสถานีอุตุนิยมวิทยาเลยเนี่ย
เขารายงานว่าปริมาณน้ำฝนรวมรายปีเฉลี่ยที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรต่อปี
แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยวัดได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร
ซึ่งยังไม่เท่ากับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่มีฝนตกนะคะ
ก็คือ แปดร้อยหกสิบสองจุดสาม มิลลิเมตรค่ะ
ดูภาคใต้กันสักนิดนึงที่จังหวัดพังงา
สภาพเขื่อนเก็บน้ำบริเวณหมู่เจ็ดบ้านบางศักดิ์ตำบลบางม่วงที่อำเภอตะกัวป่า
น้ำแห้งขอดจนเห็นเนินดินโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ
เมื่อเข้าสู่ฤดูแรงที่มาเร็วกว่าทุกปีค่ะ

ตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูแหล่งน้ำธรรมชาติอย่างที่เห็นนะคะ
รวมทั้งเขื่อนเก็บน้ำที่ชาวบ้านกว่าสามสิบครัวเรือนใช้
เพื่ออุปโภคบริโภคได้รับผลกระทบมากเลย
ระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วเห็นพื้นดินแล้วก็เริ่มมีสีขุ่น
ซึ่งเกิดจากปัญหาการจัดเก็บน้ำที่ไม่ได้ผลมานาน
ชาวบ้านที่นั่นค่ะเขาบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาดำเนินการขุดลอกเขื่อนให้กว้างแล้วก็ลึกลงไปอีกหน่อย
จะได้กักเก็บน้ำในช่วงหน้าฝนมาใช้ช่วงหน้าแรงได้
เพราะทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาขาดแคลนน้ำ
ชาวบ้านก็ต้องซื้อน้ำใช้คันละสองร้อยห้าสิบบาท
แม้ว่าตอนนี้ชาวบ้านเขายื่นเอกสารขอให้ทาง
องค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วงนำรถมาแจกน้ำให้ชาวบ้านแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือเลยค่ะ

ภาคอีสานนะหลายจังหวัดนะคะตอนนี้ต้องเจอกับภาวะภัยแรง
ยังไงก็ต้องปรับตัวใช้น้ำประหยัดด้วย
เกษตรกรก็ปลูกพืชน้ำน้อยขึ้นไปก่อน